วันก่อนเมื่อวานคุยกับดอมดอมบอกว่าวันที่เท่าไหร่นะ

ก็จะมีความชัดเจนเรื่องเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นไง
ทีนี้แม่ค้าชาวบ้านต่างเขาก็ทวงถามนะ
นี่ตอนอยู่ไหนรถไฟ รถไฟรถไฟ
สรุปเมื่อไหร่แน่นายก

อย่าไปถามคนอื่นนะ เรื่องเงินดิจิทัล จริง
อย่าไปถามคนอื่นนะ ให้ถามท่านนะ เออ จริง ถูกต้อง งั้นเดี๋ยวดูกันหน่อยไหมล่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะนักข่าวลง
พื้นที่ไปที่ตลาดสดภาษีซุงอยู่ที่ชัยนาธนะคะ
จะไปถามคุยกับพ่อค้าแม่ค้านั่นแหละ

แล้วกลุ่มแม่ค้าผักในตลาดภาษีซุงเนี่ยนะ

เจ๊จิ๋มเจ๊จิ๋มเจ๊จิ๋มกำลังซอยเลย
สับมะละกออยู่แบบนี้
แล้วเดี๋ยวฟังหน่อยซิเจ๊จิ๋ม
เจ๊จิ๋มว่าไงคะเงินดิจิตอลหมื่นนึงเนี่ยค่ะ
ถามว่าคิดเห็นยังไงไม่ไม่คิดเห็นเลยดีกว่า เพราะยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดอยู่แล้ว ก็โยกไปเรื่อยอะโยกไปจนหลุดหลุดจากเป็นการเป็นรัฐบาลอะ ยังไงก็ไม่ได้ คือผัดผ่อนไปเรื่อย ผ่อนเดี๋ยวก็นู่นนั่น
นี่ถ้าเขาดูเขาก็คงรู้แล้วว่าประชาชนแย่แค่ไหนอะ คำพูดอะขออะ ขอคำพูดอะไม่ใช่ว่าได้แล้วลืม โหเจ๊จิ๋ม แล้วขึ้นภาพคู่นายกนายกเขาได้ยินนะแน่ เออ
ยกก็อยู่ข้างๆนะเขาได้ยินนะแกว่าไงนะ ไม่ได้ โอ้ ไม่เบาเลย ไม่ได้อะยังไงก็ไม่ได้ไม่คิดเห็นเลยดีกว่า
ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดแล้ว
โอ้โหต่อไปต่อไป แต่นายกบอกได้นะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวต้องฟังวันนี้มันวันที่เท่าไหร่พี่เบิร์ตวันที่หก
เดี๋ยววันที่สิบจะรู้ที่มาของเงินด้วยไม่ใช่เหรอ
อีกคนหนึ่งอีกคนพี่เทืองพี่เทืองขายผักเหมือนกัน
เทืองว่ายังไงพี่เทืองเดือดพอกับเจ๊จิ๋มหรือเดือดน้อยกว่าเจ๊จิ๋มคะ
ไอ้เงินดิจิตอลเนี่ย
ถ้าพูดถึงบางคนก็อยากได้บางคนก็ไม่อยากได้
เพราะถ้ารัฐบาลเป็นหนี้อย่าแจกเลยดีกว่า
ทำจริงทำเพื่อแก๊สเพื่อน้ำมันเนี่ยให้ลดเป็นปีสองปีสามปีไปเลย
คือถ้าช่วยระยะยาวเราต้องช่วยแบบนั้นดีกว่า
ก็คือเหมือนหลอกประชาชนไปวันละกันดีกว่า
รัฐบาลหาเสียงทุกวันนี้รัฐบาลยังทะเลาะกันเองอยู่แล้ว
โอ้โห จะเบาได้ไง โอ้โหไม่ได้เบากว่าเจ๊จิ๋มเลย
เห็นไหมว่าแกขายอะไรแกขายเครื่องต้มยำ
ครับมันต้องเผ็ดแซ่บอย่างนี้ แซ่บหน่อย
ฟังแล้วจี๊ดจี๊ดไปเลย

ใช่ เออจริง ฝั่งค้านเขาก็เรื่องนะ
แต่ย้ำว่านี่แค่ความเห็นส่วนเดียวนะ

คือเดี๋ยวรอวันที่สิบนี้ก่อนไง
ฟังคำชี้แจงจากรัฐบาลมาแบบชัดขึ้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะไปถามใหม่อาจจะไปถามเจ๊จิ๋มใหม่ก็ได้
ถามพี่เทืองใหม่ก็ได้ความคิดจะเปลี่ยนไปไหม